เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะลมหนาวมาแล้วค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล
ทำให้ทีมผู้ว่ากอทมนะคะ

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ

ถึงแม้ว่าสถานการณ์ฝุ่นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้า

เพราะว่ายังต้องติดตามสถานการณ์ฝุ่นในช่วงปลายปีอีกครั้งหนึ่ง
โดยในขณะนี้นะคะทางทีมผู้ว่ากทมได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการสู้ฝุ่นค่ะ
ที่บริเวณสำนักสิ่งแวดล้อมศาลาวการกรุงเทพมหานครดินแดงแล้วนะคะ
เพื่อเป็นการเตรียมรับมือแล้วก็เฝ้าระวังค่าฝุ่น
รวมทั้งเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าสามวัน
ก่อนมีการแจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบ
ปัญหาฝุ่นมาจากสามส่วนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
อย่างแรกคือเรื่องของการเผาไหม้ของรถยนต์
ชีวมวลโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เห็น

แล้วก็สามคือลมที่ไม่สามารถควบคุมได้
กทมจะมีการดำเนินการแก้ไขแล้วก็ดูแล
ทั้งในเรื่องของการเผาไหม้ของรถยนต์เป็นหลัก

ซึ่งจะมีการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงมีการลงตรวจตาบริเวณที่มีการเผาไหม้
ของรถยนต์ควันดำไซต์งานก่อสร้างแพลนปูนนะคะ
รวมไปถึงพื้นที่ที่มีการขนส่งสูงอีกด้วย
ทั้งนี้ยังมีการร่วมมือกับกรมอุตสาหกรรมค่ะ
ได้มีการตรวจสอบโรงงานที่มีความเสี่ยงต่อการทำให้เกิดฝุ่นจำนวนมาก
โดยเฉพาะทั้งหมดที่รวบรวมได้ตอนนี้กว่า สองร้อยหกสิบ แห่งกันแล้วนะคะ
ซึ่งจะมีการเพิ่มมาตรการในโรงเรียน
ให้มีการชักธงตามลำดับความรุนแรงของค่าฝุ่นนะคะ
โดยสีธงจะมีการไล่ตามสภาพอากาศในเรื่องของคุณภาพอากาศ
ทั้งสีฟ้าสีเขียวเหลืองส้มหรือว่าแดง
ตามความรุนแรงนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ติดตามสถานการณ์ของฝุ่น
พร้อมกับมีการสั่งการให้ปลัดกรุงเทพมหานคร
เพื่อดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเด็กผู้สูงวัย
แล้วก็ผู้หญิงด้วยนะคะในพื้นที่กรุงเทพ
นอกจากเรื่องฝุ่นที่จะมาพร้อมกับหน้าหนาวกันแล้วนะคะ
ไฟป่าก็จะมาในช่วงหน้าหนาวแล้วก็สภาพอากาศที่แห้งแล้งแบบนี้
ยังไงก็ต้องติดตามสถานการณ์สภาพแวดล้อมแบบนี้ด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ